ไข่ดาวหรือไข่เจียวโปะ

ถ้าคุณพูดอย่างนี้แล้วผมก็ให้สักยี่สิบแล้วกัน

ดูนะสิบห้าบาทเท่านั้นแหละ
คุณดูสิไข่เจียวโปะเต็มจานแบบนี้
เต็มกล่องแบบนี้ ไข่เจียวนะเมื่อวานปุ้ยเพิ่งชวนผมไปกินไข่เจียวมา ชอบ
คราวนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะ ไข่เจียวอีกชอบทานค่ะเนี่ย สิบห้าบาทเหรอ
ใช่ ใช่พี่เบิร์ตสิบห้าบาทเท่านั้นแหละค่ะ มันคูณอย่างนี้เลยอะ
ร้านข้าวกล่องราคาสิบห้าบาทเนี่ยนะคะปักหมุดให้ก่อนเลยว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
ตั้งอยู่ที่หน้าหน้าวัดศรีสวัสดิ์ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
ลาบปากพี่น้องชาวสารคามเลยนะ เขาทำสดใหม่ตักให้เยอะ
คุณดูสิล้นกล่องแทบจะปิดกล่องไม่ลงอะแต่คิดค่าราคาสิบห้าบาทท่านโอ้โหโอ้โห
คือคือข้าวนี้พี่ตักหรือพี่โกยครับ โอ้โหข้าว ข้าวเยอะมาก
เจ้าของร้านข้าวกล่องสิบห้าบาทชื่อว่าคุณสมพรกุติเนศเล่าบอกว่า
ขายข้าวราดแกงมากว่าสิบปีแล้วแหละแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย
ขายกล่องละสิบบาทเพิ่งขยับมาราคาสิบห้าบาทเนี่ย
ไม่นานนี้นะคะแต่ละวันก็จะทำกับข้าวไว้สักหกอย่าง
มีกะเพราผัดพริกนะฮะผัดผัก ผัดหน่อไม้ผัดมะเขือ
ข้อไก่คั่วกลิ้งโอ้โห ชอบมากเลยไข่ ไข่ดาวฟูแท้
แบบนี้นะแล้วฉันชอบกระทะแบบนี้ด้วยนะนะคะ
ทอดอร่อยทอดอร่อยใช่คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ลูกค้าสามารถเลือกกับข้าวได้หนึ่งอย่าง
พร้อมกับไข่ดาวหรือไข่เจียวคิดราคาสิบห้าบาท
ก็เลยตั้งคำถามตั้งแต่ต้นใครให้ถูกกว่านี้มีอีกไหม
ส่งไลน์มาส่งความคิดเห็นมาผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ได้นะคะ
จะถูกนะคุณแต่มันต้องอร่อยด้วยนะ ต้องอร่อยด้วย
เยอะมากคุณภาพของวัตถุดิบก็ดีด้วยนะคะ
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่ว่าจะตักข้าวให้นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
สิบห้าบาทบางคนบอกแต่กับข้าวนิดเดียวสิ
ไม่ใช่นะแม่ค้าตักเต็มที่จ้ะทุกทัพพีนะจ๊ะ
เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกโกยสักขนาดนี้นะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผัดผัดหน่อไม้นะ
ดูแกตักนะ หนึ่ง สอง
แล้วเนี่ยเห็นไหมก๊อฟเอาไข่

วันนี้ต้องโดนไข่เจียวต้องโดนวันนี้
ผมเชื่อพี่เบิร์ตต้องกินแกงหน่อไม้ตัวนี้

ยังเล่าให้ฟังต่อบอกว่าขายราคานี้

อยากให้ลูกค้าได้กินอิ่มในราคาประหยัด
ทุกวันก็พอมีกำไรเล็กน้อยไม่เอาเปรียบกันนะคะ
ร้านพี่สมพรเปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้า
ไม่เกินบ่ายโมงก็หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ

แล้วยิ่งช่วงโควิดระบาดจะขายหมดเร็วเป็นพิเศษ

ลูกค้าก็จะมีทั้งชาวบ้านพนักงานบริษัท
นักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่บอกว่า
ซื้อประจำเพราะราคาถูกอร่อยให้เยอะ
คุ้มค่าจ้ะสบายท้องสบายเงินในกระเป๋าด้วย

หลายคนบอกว่ากับข้าวพี่เขาน่ากินมากค่ะ